นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของนักร้องหมอลำพี่จินตราภูลลาภเลยก็ว่าได้นะคะที่เสียชีวิตที่คุณแม่ของเธอเนี่ยเสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตอย่างกระทันหันแบบต่อหน้าต่อตา ตอนนี้ค่ะศพได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งพี่จินเองก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตา เรียกได้ว่าเธอยังอยู่ในอาการโศ
บอกว่าไม่คิดว่าคุณแม่จะจากไปรวดเร็วแบบนี้
ทั้งนี้ยังได้เล่าด้วยว่าที่ผ่านมา
เวลามีรางสังหรณ์อะไรก็จะคอยระวัง
แต่ครั้งนี้ไม่ทันได้เอกใจ
แม้ว่าตัวเองจะฝันแปลกก็ตามค่ะ
หนูฝันว่าหนูกับแม่แล้วก็พ่อหนูอะค่ะ
ไปที่วัดวัดบ้านเกิดอยู่ท้ายบ้าน
ที่ตรงนี้จะเป็นเหมือนป่าช้าเก่าใกล้ๆวัด อยู่ในความฝัน
แล้วอยู่ดีแม่พัดหลง
แล้วหนูหาแม่ไม่เจอแต่หนูหาพ่อเจอ
พ่อได้กลับมาแต่หนูหาแม่ทั้งคืนอยู่ในความฝัน

หนูก็ยังคิดว่าหนูมันฝันอย่างนี้มัน
หนูคิดกังวลมากแต่หนูก็ยังคิดว่ามันจะไม่เกิดนะคะ
แม่บอกว่าแม่ห่วงน้อง และทุกคน หนูได้ยินแล้วแม่ก็บอกว่าอย่าทิ้งน้องนะ พี่จินตลาเองก็ยังอยู่
ในอาการโศกเศร้านะคะแล้วก็ยังทำใจ
ไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยเสียชีวิตอย่างกระทันหันต่อหน้าต่อ

ลาเองพาคุณแม่ไปเดินเล่นแล้วคุณแม่เองก็ล้มหมดสติลงไป ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ